คุณผู้ชมคะสำหรับพระบรมชายาลักษณ์หรือแม้กระทั่งพระบรมสาธิสลักษณ์
ของในหลวงราชการที่เก้าที่เรามักจะเห็นกันจนชินตา
หัดของพระองค์มักจะถือแผนที่เอาไว้เสมอ
หลายคนเนี่ยเห็นทุกครั้งถ้าเห็นพระองค์ที่ไหนก็จะเห็นแผนที่ในพระหัตถ์ทุกครั้ง
ซึ่งในโลกออนไลน์ค่ะมีการเผยแพร่ภาพแผนที่ที่ทรงจัดทำขึ้น
สะท้อนให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพของพระองค์ค่ะ
นี่เป็นภาพแผนที่ประเทศไทยที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ถือไว้ในพระหัดระหว่างเสด็จทรงงาน
ซึ่งก็เผยให้เห็นถึงลายพระหัตถ์บนกระดาษในสภาพค่อนข้างเปื่อยยุ่ย
ก็มีเทปกาวปะติดเอาไว้ด้วยค่ะ
เขียนข้อความเล่าบอกว่า
วันนี้ได้มีโอกาสเข้าไปที่กรมแผนที่
มีอยู่หนึ่งมุมที่เห็นแล้วน้ำตาจะไหล
เป็นมุมวีดิทัศน์เกี่ยวกับเรื่องของพ่อ
พ่อบอกเราไม่ได้บ้าแผนที่แต่มันคือกำไรของประเทศชาติ
เราไม่เราไม่ทำก็ต้องไปจ้างเขา
แผนที่ที่พ่อถือเป็นสิ่งที่พ่อเขียนเองเดินเองแก้เอง
ถึงแม้จะถ่ายมาจากเครื่องบินแต่พ่อก็ลงเดินสำรวจ
ว่ามีความถูกต้องแค่ไหนแล้วก็แก้จนกว่าจะถูกมากที่สุด
สิ่งที่พ่อติดตัวกล้องถ่ายรูปดินสอและแผนที่
วันนี้ผมก็ได้เห็นแผนที่ของพ่อเต็มทุกส่วนของแผนที่
เต็มไปด้วยเทปกาวแล้วก็มีการลงท้ายนะคะ
บอกว่าใครจะรักเราเท่าพระองค์ สำหรับพระราชกรณียกิจด้านวิศวกรรมสำรวจและแผนที่นั้น
หลวงราชการที่ เก้า ทรงเป็นนักสำรวจและผู้เชี่ยวชาญการใช้แผนที่
โดยทรงจัดทำแผนที่ด้วยพระองค์เองและทรงศึกษาภูมิประเทศอย่างละเอียด
เพื่อประกอบการวางแผนโครงการตามพระราชดำริในด้านต่างๆ
ขณะที่ทรงใช้งานแผนที่ก็จะทรงเติมข้อมูลลงไป
และทรงแก้ไขความผิดพลาดคลาดเคลื่อนให้ถูกต้อง
และเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ที่เสด็จพระราชดำเนิน
มักอยู่ในชนบทที่ห่างไกลทำให้ทางกรมแผนที่ทหาร
ไม่สามารถจัดส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบแก้ไขได้ทั้งหมด
ข้อมูลที่พระราชทานให้แก่นายทหารแผนที่ที่ตามเสด็จ
จึงมีประโยชน์อย่างมาก โดยข้อมูลเหล่านั้นมีหลากหลายรูปแบบ
ทั้งชื่อหมู่บ้านที่ถูกต้องเส้นทางคมนาคม
รวมถึงแนวเขตการปกครองด้วยค่ะ